มาดูเรื่องของความเชื่อเรื่องของปอบกับชาวอีสานกันหน่อยนะฮะ
ก็เป็นความเชื่อที่มีมาเนิ่นนานแล้วนะคะ
ล่าสุดเนี่ยชาวบ้านที่กาลสินก็ทำพิธีขับไล่ผีปอบอีกเหมือนกัน
พบว่าชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยมีอาการซึมเศร้าบางคนก็ปวดปวดเมื่อยตรงนู้นตรงนี้
ท้ายที่สุดพอทำพิธีแล้วนะบอกว่าจับผีปอบได้กว่าสิบตัวเลยนะ
แต่ตอนทำพิธีก็มีปอบสิงชาวบ้านเหมือนกันนะ
ใช่เนี่ยคุณผู้ชมเป็นคลิปที่ชาวบ้านเขาทำพิธีขับไล่ปอบตามความเชื่อ
หลังจากที่มีชาวบ้านรายหนึ่งเขามีอาการซึมเศร้ามานานกว่าสัปดาห์ค่ะ
ก็เลยทำพิธีส่องตามความเชื่อพบว่าปอบเนี่ยนะ
ได้เหมือนกับว่ามาทับร่างกายกดทับไหล่เอาไว้
ทำให้ผู้ที่โดนปอบสิงต้องนั่งก้มหน้าก้มตาตลอดเวลา
แล้วก็ปวดเมื่อยตลอดเวลา ใช่
ช่วงที่ทำพิธีก็มีคนหนึ่งเนี่ยคนนี้คุณผู้ชมที่เขาบอกว่าถูกปอบเข้าสิงก็ส่ง
เสียงร้องดังเลยนะคะตัวชักเกร็ง
ชาวบ้านก็ต้องช่วยกันจับแล้วพยุงเอาไว้
แล้วสุดท้ายที่สุดก็ทำพิธีขับไล่ผีปอบออกไป
ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านท่างามตำบลสำราน

โดยนางสาวสิริรัตน์มีนารัฐ
เป็นหลานสาวของผู้ป่วย
บอกว่าญาติได้จัดพิธีรำขอขมาบีบรรพบุรุษ
หลังจากที่ได้พาคนป่วยไปรักษาที่โรงพยาบาล
ด้วยอาการต่างแล้วแต่ก็ไม่ดีขึ้น
ก็เลยเอาล่ะงั้นใช้วิธีตามความเชื่อแล้วกัน
รักษาแบบดั้งเดิมใช้พิธีแบบนี้นะคะ
ท้ายที่สุดคนป่วยก็กลับมามีเรี่ยวแรง
ลุกขึ้นฟ้อนรำได้อะค่ะ ผมอยู่ตลอดแบบเงยหน้าขึ้นบ่ได้คือจังมีหยังมาง่อยจังซี้นะคะ แม่นค่ะ เป็นเพิ่นป่วยมาได้ประมาณเจ็ดแปดมื้อแล้วไปหาหมอโรงพยาบาลเขาก็ว่าเป็นแค่โรคเครียดปวดหัวจังซี้นะคะ นี่นะคะหลานของคนป่วยยังบอกอีกว่าก่อนหน้านี้นะน้าก็โดนปอบเข้าสิงเหมือนกัน
แล้วก็มีหมอสูตรก็คือผู้มีคาถาอาคมในพิธีในชุมชนเนี่ยค่ะมาทำพิธีไล่ปอบไปได้ถึงแปดตัวแต่ว่าอาการก็ไม่ดีขึ้นญาติก็เลยเชื่อว่าอาจจะเป็นการทำพิธีที่ไม่ถูกต้องก็เลยทำพิธีใหม่ทั้งหมดเป็นการรำ